แว้นแล้วก็ยกพวกทั้งไล่ฟันและไล่ยิงคู่อริด้วยนะครับ
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้โหตื่นกลัวกันมากเลยกับเหตุการณ์นี้นะครับ
โอ้โหได้ยินเสียงไหมฮะลักษณะเหมือนเสียงปืนเลยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเที่ยงคืนแล้วนะครับ
ถ้าให้เล่าตามคลิปเนี่ยก็คือจะเห็นแบบรางแบบนี้นะฮะ
ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ยิงคู่อริกันบนถนนเอกชัยเขตบางขุนเทียนโดยจริงๆแล้วเวลานั้นก็เป็น
เคอร์ฟิลล์อยู่นะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ก็หลับนอนพักผ่อนกันหมดแล้วคุณ

ได้ยินเสียงทั้งรถจักรยานยนต์นะฮะ

ขี่รถจักรยานยนต์กันมา สามถึงสี่ คันนะครับ
ขี่ไล่ตีไล่ฟันกัน
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงปั้งเนี่ยนะฮะ
เสียงปืนเหมือนการยิงกันนะครับ

กลัวว่ามันจะมีเหตุอันตรายอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
ชาวบ้านบอกว่าปกติแถวนี้ก็เงียบสงบนะ
ไม่เคยมีวัยรุ่นเข้ามาตีกันในพื้นที่

อยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อย
ให้ช่วยลาดตะเวนตรวจตราในยามค่ำคืนหน่อย
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านนะครับ